มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ท่านผู้ชมฮะนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งเทปที่ท่านผู้ชมเรียกร้องกันมา
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านไอจีส่วนตัวของพวกเราสองคน
แล้วก็ไอจีของทางรายการแล้วก็ทางไทยรัฐทีวีด้วยนะฮะ
คำถามเลยว่าทำไมคุณถึงเริ่มรู้ว่าตัวเองเนี่ยเริ่มสื่อสารกับองค์พระพิคเนตได้
คือจริงเด็กเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่ก็พาไปไหว้พระทำบุญ
ปฏิบัติอยู่แล้วเรื่อยแต่ความจำอย่างหนึ่งตอนเด็กเราจะชอบเอารูปประคำมานับ
แม่ให้ขายของก็เอารูปประคำมานับแล้วก็สวดมนต์
พอเริ่มโตมาก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปแล้ว
เริ่มไปเที่ยวเริ่มอะไรอะไรอย่างนี้
จนกระทั่งเราไปเที่ยวผับแห่งหนึ่ง
อาจารย์รู้สึกแล้วก็เหมือนกับแบบขอตัวเพื่อนกลับก่อน
เพื่อนก็งงว่าเฮ้ยอะไรวะยังไม่ทันจะเที่ยงคืนเลยกลับแล้ว
พอเขาอะไรอะไรเสร็จเขาก็กลับมาแล้วก็มาถามเรา

เฮ้ยรู้สึกเหมือนอยู่ในนรกเลยอะ
มันร้อนไปหมดมันอึดอัด
แล้วเรามองที่เขาเต้นมันเหมือนดิ้นทุลนทุลายทุลนทุลาย

เรารู้สึกแบบ เอือมเลยคือ
เราเห็นภาพผู้หญิงผู้ชายเป็นแฟนกัน

แล้วเขาไปจูบกับผู้ชายอีกโต๊ะหนึ่ง
เราก็เลยรู้สึกว่ามันทำไมมันโลกนี้มันมัน

ทำไมมันมันมั่วมันเละเทะแบบนี้ไปหมดเลย
มันอาจจะเป็นพฤติกรรมของคนเที่ยวทั่วไปหรือเปล่า

ผับนั้นชื่อซานติก้า คือผมเชื่อว่าเราอาจจะไม่ต้อง ครับ
จำเป็นต้องไปย้อนเล่าถึงเหตุการณ์กันแล้วกัน

อันนี้คือตั้งนานแล้วแล้วเพื่อนก็คือรู้กันแล้วว่า

และเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมเที่ยวกลางคืนด้วย

มีเซนต์มียานอะไรเลยมาก่อนหน้านี้

มันเริ่มรู้สึกตรงที่ว่าเริ่มฝัน

เหมือนช้างเอลวันตรงสมุทรปาการเลย

เป็นอย่างนี้เรื่อยติดกัน
ตื่นมาตีสามมั่งตีสี่มั่งตีห้ามั่ง

เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเป็นอะไรอะ

ถึงขนาดผมไปหาโรงพยาบาล
ให้ตรวจประสาทเลยนะว่าผมเป็นบ้าหรือเปล่า

ฝันสุดท้ายที่เกี่ยวกับช้างเนี่ยก็คือว่า

อาจารย์เลยปักทูบกลางแจ้งเลย

ตอนนี้เราไม่หลบซ่อนไม่หนีแล้ว

ปรากฏช้างเอางวงพันรอบเรา

อยู่เราเห็นเหมือนมีแสงลอยลงมาลอยลงมา

แล้วก็เป็นฝันสุดท้ายที่ฝันเห็นช้าง
หลังจากฝันนั้นมาเราเริ่มรู้สึกว่าเราดีขึ้นเราหลับได้เรานอนได้แต่เริ่มรู้สึกอยากสวดมนต์รู้สึกอยากปฏิบัติ
รู้สึกอยากจะค้นหาชีวิตว่าชีวิตเกิดมาทำอะไร แต่ตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกนับถือพระพิฆเนศแล้วตอนนั้นก็
เอาใหญ่เลยเขาบอกว่าบูชาอารตีดีบูชาไฟ

ทุ่มหนึ่งเดี๋ยวไอเชียงมันต้องสั่นกระดิ่งที่คอนโดแล้ว

เทอมนี้ลงลงหลายวิชา

เดี๋ยวจะไปนอนกลิ้งรอบวัดแขกถวายเลย

ตกลงเทวดาเนี่ยหรือองค์พ่อเนี่ยท่านต้องการอะไร

เป็นวันปีใหม่จำได้แม่นเลย

เราก็ไปนั่งอยู่ริมริมพระตำหนักเลย

ข้าราชการชุดขาวเต็มไปหมด
กราบทูลรายงานขอพรปีใหม่บ้างอะไรบ้าง

เสร็จแล้วตอนนี้เราเห็นว่าท่านอะ

แต่ท่านกลับมองไปที่สุดขอบพระตำหนัก

เราก็มองกับท่านเราก็ยิ้มให้ท่าน

กระทั่งเข้าไปกราบท่านใกล้เลยคิดในใจว่าจะขอ

หางตาเราเห็นแล้วกรมวังหรือ

เหมือนอย่าจับ จะปราม มันจะปราม

พระพักษ์ท่านท่านแย้มพระโอษ

ผมได้หนังสือของพระองค์ท่านมาแสงส่องใจ

แล้วเราก็เลยตั้งใจปฏิบัตินั่งสมาธิ
นี่แหละนี่คือสิ่งที่อาจารย์อธิษฐานเลยว่า
วันที่อาจารย์อธิษฐานตรงนั้นให้เดินต้องตรงทาง
จะให้ปฏิบัติอย่างไรให้มีผู้ชี้แนะ

เทปฟังบทที่ท่านเคยสอนสมัยก่อน

แล้วอาจารย์มาเริ่มดูดวงแล้วก็ช่วยเหลือคนได้ยังไง อ๋อ

ทักคนนั้นคนนี้ทักเพื่อนก่อน

จนกระทั่งที่เป็นจุดเริ่มต้นเลยว่าเออ
สงสัยมันจะเป็นทางนี้แล้วที่ได้ช่วยคนแล้วคือ

แล้วก็กลับมาแล้วเราไปทักเขาว่าอะไรรู้ไหม

เดี๋ยวเขาจะมีเมียแล้ว เดี๋ยวจะมีลูก
อาจารย์รู้สึกเหมือนเห็นเขาทำไมนอนอยู่
มีผ้าคุมเขียวเหมือนมีหมอกำลังผ่าตัด

แม่เขาโกรธอาจารย์มากฟ้องพ่อเลย
หาว่าไปแช่งลูกเขาหาว่าไปว่าลูกเขา

หลังจากที่อาจารย์ทักไปแล้วยังไม่หนำซ้ำ
อยู่ไส้ติ่งแตก

ตานี้เปลี่ยนจากคำด่าเป็นคำชม
เป็นการบอกปากต่อปากเลย
หลังจากนั้นก็เลยเริ่มที่จะช่วยเหลือคน

ใช่อะไร การดูดวงของอาจารย์ดูยังไง
อาจารย์สัมผัส จับมือบ้าง

เวลาทุกครั้งที่คนแบร์มือมาแล้วจิตเขาใจเขาเปิด

รู้สึกศรัทธาจริงอย่างนี้เปิดให้ช่วยอย่างนี้

มันก็จะเห็นเป็นภาพในลักษณะอย่างนั้นนะฮะ อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเป็นเป็น แล้วอย่างเมื่อกี้ที่
ที่อาจารย์รู้สึกเนี่ยพอคุณหนุ่มพูดปั๊บอาจารย์
มองคุณหนุ่มเนี่ยอาจารย์เห็นเหมือนมีเงา
ของเสด็จเตี๋ยเนี่ยซ้อนอยู่ข้างหลังด้วย ไปกราบขอบคุณท่าน คือเหมือนว่าเราต้องไป

ให้สัจจะแล้วคุณไม่ทำตามสัจจะ

นะครับเดี๋ยวเราไปดูไหม แต่ละคนเนี่ยเขารู้สึกยังไงกันบ้าง

เขาก็ทักว่าที่บริษัทดีนะ
แต่ควรจะมีองค์พ่อพระพิฆเนศ
เราก็จะดูที่นั่งของผู้บริหาร
ว่าผู้บริหารเนี่ยแต่ละท่านเนี่ย นั่งมุมนี้ดีไหม
ต้องเสริมอะไรบ้าง นะคะอันอันที่หนึ่ง

เขาก็ต้องบอกว่าปีนี้ปีชงนะ
ควรจะไปไหว้พระที่ไหนนะคะแล้วก็นั่งอะไรเสริมอะไรบ้าง
อาจารย์เชียงก็ได้แนะนำให้ บูชาพ่อพิฆเนศ
ควรจะให้ตั้งตรงประตู ตรงกับประตูทางออก
จะได้รับรับพรเข้ามา
ก็ตั้งแต่เราตั้งมานะคะ
ก็ต้องเรียกว่าธุรกิจเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
นั่น คุณจิดาภานะฮะ
ซึ่งก็เจอกันครั้งแรกเนี่ยอาจารย์ไปทายนิสัยเขาเลย

แล้วก็จัดตำแหน่งที่นั่งอะไรให้แกไป
แล้วก็ย้ายตำแหน่งที่นั่งของกรรมการบริหารผู้หลักผู้ใหญ่
การวางโต๊ะทำงานออฟฟิศ

แล้วทำปุ๊บก็เห็นผลทันทีด้วยไม่ต้องรอนานเลย
ฮวงจุ้ยอะนะ ลมกับน้ำความสมดุลไงฮะ
ไอ้ที่มันเป็นอยู่บางทีมันลกละเกะละกะมันไม่เป็นระเบียบ
เราจัดให้มันเป็นระเบียบตำแหน่งถูกต้อง
อาจารย์เปรียบฮวงจุ้ยอันนี้ส่วนตัวของอาจารย์เองนะไม่เทียบกับอาจารย์ท่านอื่นเลยนะ

หัวใจตับไตไส้พุงถ้าทุกอย่างทำงานดี

ถ้าตับมีปัญหาผิดตำแหน่งหัวใจไปอยู่ผิดตำแหน่งอย่างนี้
ร่างกายมันก็ไม่สมบูรณ์
อาจารย์ใช้หลักนี้แล้วก็ปรับแล้วแกก็เจริญรุ่งเรืองดี
ไม่ใช่แค่ห่วงจุ้ยนะฮะพี่หนุ่มมีคนอยากจะขายบ้าน
พี่เชื่อไหมว่าอยากจะขายมาเป็นปีอะ
ขายไม่ได้ออกเขาบอกว่าเขามาหาอาจารย์เชียงวันเดียว
บ้านขายได้เลย คุณไม่เชื่อใช่ไหมอะไปชมกัน บ้า